เฝ้าสวนทุเรียนค่ะจู่ๆก็มีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเนี่ยค่ะ
หลอนยาแล้วก็มาฆ่าปาดคอ
พอสอบปากคำบอกเนี่ยพระพุทธเจ้าสั่งให้ฆ่าผู้ชายคนนี้

เหตุการณ์นี้ค่ะผู้เสียชีวิตผู้ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอวยพรนะคะ
ตำรวจก็จับตอนที่ไปจับเนี่ยดูสภาพคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือเนื้อตัวเปื้อนคราบเลือดนะคะ
ไปก่อเหตุฆ่าปาดคอนายประดิษฐ์เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างบ้าน
ที่จังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำค่ะ
นายประดิษฐ์เนี่ยพอไปดูสภาพศพเนี่ยก็คือลักษณะแบบถูกมีดฟันจนหลอดลมขาดนะคะนะคะ
รอยเลือดเนี่ยจากตัวบ้านมาจนถึงลานปูนตรงประตูบ้านเลย
แล้วก็ไปเจอมีดพระเปื้อนเลือด ยาวเมตรหนึ่งค่ะ

นายอวยพรเนี่ยตอนที่ตำรวจสอบปากคำ ก็ให้การบอก
เนี่ยนายประดิษฐ์เนี่ยมาเฝ้าทุเรียนอยู่ประจำเลย
แล้วก็เดินเข้ามาคุยในบ้าน
ตัวเขาเองเนี่ยคิดว่านายประดิษฐ์เนี่ย
จะมากินลูกของเขามากินลูกชายเขา
แล้วเสียงในหูเนี่ยบอกว่าพระพุทธเจ้าสั่งให้ลงโทษคนนี้
ซึ่งก็ยังไม่ตายในทันทีพยายามวิ่งหนี
แล้วก็สุดท้ายไปล้มลงเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมฟังเสียงดูอาการเขาหน่อยค่ะ
มากินลูกกินอะไรจริงเหรอพี่ จริงครับจริง เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ซึ่งก็คาดว่าคงไม่คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่ากลัวจะเกิดการรุมทำร้ายผู้ต้องหานะคะ
แล้วก็หลักฐานก็เพียงพอที่จะดำเนินคดี
ขณะที่ภรรยาของผู้ก่อเหตุปฏิเสธให้ข้อมูลค่ะ
ศพของนายประดิษฐ์นะคะญาติญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดถ้ำโกบอำเภอเขาพนม
ญาติญาติก็ยังเศร้าโศกแล้วก็โกรธแค้นผู้ก่อเหตุอยู่ค่ะ